รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วแล้วก็อยากจะทานอะไรร้อนด้วย
เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวตอบโจทย์ที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับ

ร้านนี้ทีเด็ดแบบสุดๆเพราะเป็นปากหม้อแบบไหลวน
ปากหม้อหรือซูชิ ไหลวนเฮ้ย
มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างปากหม้อกับการเสิร์ฟแบบซูชิแบบไหลวนไหลวน

อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
แถวถนนประชานิยมครับ

ไปกับที่ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้าน

เฮ้ย เท้าไก่หรือว่าตีนไก่
กินแล้วก็ดูดจวบโอ้โหอร่อยดีแท้
และที่สำคัญร้านนี้เขาเสิร์ฟแบบไม่เหมือนใคร
แล้วมีเมนูให้เลือกหลากหลายค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มี อ่านี่

ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มีไว้เสิร์ฟ เมนูเส้น
แล้วใครที่ชอบซอยไปเลยข้าวซอยมีฮะ โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลย
และส่วนเมนูที่ผมบอกว่าไฮไลท์ก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
จะเอาไส้อะไรมีหมดไส้พงไส้ผักมีหมดทุกแบบ
เต้าหู้มีหมดเลยครับผมหน่อไม้นี่
น้องใบตองที่นี่ร้านนี้เขาได้สูตรเด็ดมาจากคุณแม่นะ
เป็นสูตรที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ที่มีไฮไลท์จริงเพราะว่าที่นี่ที่เดียวเนี่ยที่เขาเสิร์ฟแบบ
รางน้ำวน เป็นสายพานใช่ไหมคล้ายใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
เป็นน้ำเหรอ ใช่เอาน้ำมาไหลแทนไง เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศเดี๋ยวผมจะให้ดู
เพราะว่าพอวางปุ๊บคุณจะนึกออกเลยนี่มันวนเหมือนกับเป็นสายผ่าน
แต่ใช้น้ำในการนำพากับวัตถุดิบที่เอาไว้ทานนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ตัวปากหม้อ ตักขึ้นไปหยิบจานขึ้นไปกินกับน้ำจิ้มหรือว่าน้ำซุปที่สั่งมา
ใช่คืออย่างนี้เวลาเราจะทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยเขาจะให้น้ำซุปมาก่อน
ให้เราเลือกว่าเราจะใส่อะไรใส่กระดูกเล้งใส่ลูกชิ้นใส่อะไรต่าง
เขาจะให้น้ำซุปมาให้คุณไปปรุงน้ำซุปก่อน
หลังจากนั้นคุณหยิบเลยว่าคุณจะเอาปากหม้อกี่ตัวเอาไส้อะไรบ้างเลือกเองเลย
นี่แล้วโอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้นะร้านเนี่ยฮิตฮอตมาก
ลูกค้ามาไม่ขาดสายเรียกได้ว่าลวกปากหม้อแทบไม่ทัน

สาวเจ้าของร้านบอกว่าเธอน่ะช่วยกันคิดกับสามีว่าอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าไม่อยากซ้ำกับใคร
ก็เลยได้ไอเดียแบบนี้มาจากการที่ไปทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็เห็นเขาทำแบบนี้ลักษณะน้ำวนให้กับลูกค้าได้ทานกัน
ก็เลยลองนำไอเดียนั้นมาทำที่บ้านเธอที่ราชบุรี
แล้วได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
บอกเลยว่าเดือนเดือนหนึ่งคนมาทานเนี่ยนะครับเยอะมาก
แล้วกว่าจะทำออกมาเป็นรางน้ำวนโดยที่หม้อไม่พลิกไม่คว่ำเนี่ย
ก็ต้องทำการลองผิดลองถูก

แต่เราก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดมาสร้างจนกลายเป็นตอนนี้นี่
โอ้โหมันหมุนแบบว่าสบายไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น

ส่วนไอ้ปากหม้อเนี่ยที่แบบว่าหยิบขึ้นมา
มา จานจานนึงนะสิบบาท จานละสิบบาท เป็นจาน จานละสิบบาทคือคุณทานกี่
จานก็นับไปจานละสิบ สิบ สิบไป
ใช่ครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ เพลิดเพลิน เจริญใจ อุ้ยดิฉันชอบ

ยำ เออแล้วนี่โอ้โหไส้ปากหม้อเขามีให้เลือกเพียบ

ไส้กุ้งไส้ปูอัดอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ ใช่

ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อน้ำวนนะครับ
ทานกันได้ทั้งสนุกอิ่มและแปลกตา
กับร้านนี้ร้านลักเส้นครับ
โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ก็จดกันไว้ก่อนนะครับ
นย์ หก สาม สอง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับ โอ้ยน้ำลายไหลแต่เช้าเลยคุณน่ะ
เออมายั่วนะครับเช้าแบบนี้
ใครอยู่ที่จังหวัดราชบุรีผมว่าลองไปทานกันดู
คือราชบุรีเนี่ยผมเคยไปบ่อย
แล้วที่นั่นน่ะร้านอาหารเยอะร้านอาหารแบบที่เป็นสูตรดั้งเดิมเก่าแก่ ถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อมากที่จังหวัดราชบุรี
เตี๋ยวโอ่งด้วยราชบุรีก็ขึ้นชื่อโอ่งอร่อยมากดิฉันเคยทาน
กินก๋วยเตี๋ยวสิครับไปเคี้ยวโอ่งทำไมฮะ
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวโอ่งดิฉันก็นึกว่าทานได้ทั้งโอ่ง

เอาก็ลองไปทานกันดูอย่างที่ผมบอกครับร้านอาหารเขาเยอะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองหรือว่าโพธารามหรือว่าบ้านโป่งเนี่ย
ของเด็ดทั้งนั้นเพียบคุณผู้ชมนะ
ไปเที่ยวกันได้ราชบุรีสถานที่ท่องเที่ยวสวยก็เยอะไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะ